พาไปที่เกาะฮ่องกงกันหน่อยค่ะ ผู้สื่อข่าวเราก็ไปที่นั่นนะคะ
เพราะว่าที่นั่นเขาบอกว่าเฉลิมฉลองกันคึกคักเลย
พากันเข้าวัดทำบุญในวัดทิ่นเฮ้าของเขตไต่โปด้วย ร่วมพิธีขอพรกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ในการขอโชคลาภแล้วก็ขอความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีใหม่นี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศจากรายงานของคุณชนิดาภาจงปฏิยัติค่ะ
ฮ่องกงต่างพากันฉลองการเริ่มต้นศักราชใหม่รับปีจอกันอย่างคึกคักตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้ค่ะ
โดยช่วงเช้าในวันนี้บรรยากาศก็ยิ่งคึกคักมากขึ้นกว่าเดิม
ไหว้พระขอพรกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เอาเลิกเอาชัยรับศักราชใหม่ให้รุ่งเรืองมั่งคั่งตลอดทั้งปีจอค่ะ
ที่วัดถิ่นห้าวของหมู่บ้านหล่ำสุนในเขตตายโป
ซึ่งถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมการขอพรตามแบบฉบับของชาวฮ่องกง
ที่มีมาอย่างช้านานและปฏิบัติสืบต่อกันมา
คือการขอพรกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยการเขียนคำอธิษฐาน
ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานขอโชคลาภการงานสุขภาพและความสำเร็จ
ลงบนกระดาษสีแดงหรือสีทองและผูกเข้ากับผลส้ม
โยนขึ้นไปให้เกี่ยวกิ่งไม้ก้านที่สูงที่สุด
ด้วยความเชื่อที่ว่ายิ่งโยนขึ้นไปได้สูง
ก็จะยิ่งทำให้พรที่ขอไว้สำเร็จสมใจหวัง
ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบการขอพรที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
คือการลอยโคมไฟศักดิ์สิทธิ์ลงบ่อน้ำที่แนบคำอธิษฐานลงไปด้วย
ประกอบไปด้วยวัตถุมงคลมากถึงกว่าสิบอย่าง
เช่นหัวใช้เท้าผักปลิงลูกชิ้นไก่เป็ดและเป่าฮื้อ
เพราะมีความเชื่อกันว่าชื่อวัตถุดิบภาษาจีนกวางตุ้ง
พ้องเสียงกับคำที่มีความหมายมงคล
ถือเป็นการอวยพรให้ผู้ที่รับประทานเมนูผุนชอยในวันแรกของปี
มีชีวิตที่รุ่งเรืองร่ำรวยโชคดีตลอดจนมีลูกหลานสืบไปอีกห้ารุ่น
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทั้งชาวฮ่องกงและนักท่องเที่ยว
ต่างให้ความสนใจและตั้งตารอคอย
ก็คือการร่วมชมขบวนพาเรทนานาชาติฉลองตุดจีน
ที่จะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการภายในค่ำคืนนี้ค่ะ
ชนิดาภาจงปฏิยัติรายงานสดจากเกาะฮ่องกง